สนับสนุนโดยดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเราคงจะไม่ย้อนเหตุการณ์เป็นรายละเอียดทุกบรรทัศน์แล้วนะคะ
แต่จากที่คุณผู้ชมได้เห็นข่าวมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนกระทั่งถึงตอนนี้
ความสงสัยต้องการคำคลี่คลายทั้งหมดค่ะ
แม้กระทั่งคนที่ไม่ได้ปรากฏตัวในข่าวคนที่ได้ยินแต่เสียงในข่าว
คนที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ของผู้ที่ก่อเหตุยังมีคนพยายามจะตามหาว่าเป็นใคร

และวันนี้สามท่านจะคุยกันกับเราในรายการ
ท่านติดภารกิจจริงๆต้องมีการรับเสด็จนะคะเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งท่านจะเป็นผู้ตอบคำถามทางฝ้าของ ตำรวจทั้งหมดและก็คง
เป็นคนที่หลายคนก็ตามตัวอีกคนหนึ่งในข่าวเช่นเดียวกัน
คือผู้กำกับของสนโชคชัย
โดยเฉพาะคำถามที่ว่าท่านจัดการกับลูกน้องของท่าน
อย่างไรหรือไม่ถ้าคนในครอบครัวของเขาลงมือขนาดนี้นะคะ
แล้วก็อีกสองท่านคุณผู้ชมก็จะเห็นในข่าวแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นทั้งสามท่านคือผู้กำกับสนโชคชัยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกชัยรบจุณวัฒน์นะคะ
หลานชายของผู้เสียชีวิตนะคะคุณเมธัศนผลประเสริฐ
แล้วก็ทนายความที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะคุณอนัญชัยชัยเดช

ดิฉันจะไม่ย้อนเป็นรายละเอียดทุกบรรทัศน์ทุกข้อมูลแล้ว
เพราะคนรับรู้มา สองสาม วันแล้วนะคะ

ก็คือคำตอบของคนที่เป็นผู้ก่อเหตุหนึ่งในหก
ที่ไปโรงพยาบาลแล้วเพิ่งออกมา

เพราะฉะนั้นที่ฉันจะกลับมาเริ่มที่ทั้งสองท่านก่อน
คือกระแสที่ผ่านมา สองสาม วัน

แต่มันมีข้อมูลใหม่ที่เกิดจากการตอบคำถาม
ในช่วงบ่ายต่อเย็นของผู้ก่อเหตุ
ว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์ที่หน้าร้านขนมปังนะคะ

คุณน้าเนี่ย ไปที่บ้านพักของกลุ่มผู้ก่อเหตุก่อน
โดยพกอาวุธไปด้วย
แล้วจากการตรวจสอบตามข่าวตามกล้องวงจรปิดเนี่ย

ตอนที่เมทัศน์เจอหน้าคุณน้าครั้งแรก
เช้าวันนั้นเนี่ยนะคะคุณน้ำไม่ได้เล่าให้ฟังเหรอคะ
ว่าไปเจออะไรมาตอนเช้าบ้าง
ไปไหนมาไปนอกเส้นทางที่ไหนมา

เล่าครับเล่าว่าเมื่อกี้มีวัยรุ่นเนี่ย
ขับรถมาปาดหน้าแล้วพูดจาแซว ไม่ดี อืม
เขาก็เลย ตะโกนไปว่าให้มาขอโทษ

ไม่ได้มีเหตุการณ์ก่อนหน้าว่าคุณน้าไปเจอใคร

เป็นข้อมูลก่อนเกิดคลิปเหตุการณ์สูญเสียครั้งนี้
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงใช่ไหมคะ?

ก็ขออนุญาตนำนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า

เมื่อเราได้การมีการจับกลุ่มตัวผู้ต้องหานะครับ
ทั้งสี่ สี่คนนะครับ
เราก็มีการสอบปากคำ นะครับส่วนหนึ่ง ค่ะ
แล้วก็ได้มีการสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุ นะครับ

ซึ่งเราก็ทำกันพอสมควรนะครับ
วันนั้นสอบปากคำกันได้หกปากนะครับ
แล้วก็ได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในทุกจุดนะครับ
ก็ทราบ ในเบื้องต้นนะครับว่ามีการปะทะคารมกันนะครับ
ในเรื่องของการปาดหน้า ใช้มอเตอร์ไซค์ปาดหน้า นะครับ อืม

แล้วก็ได้ได้ทราบจากคำให้การของฝ่ายกลุ่มผู้ผู้ต้องหานะครับ

ก็คือทางด้าน ทางผู้ตายเนี่ยได้ขับรถ มอเตอร์ไซค์นะครับ
ตามไปที่ที่พักของของกลุ่มของผู้ต้องหาเขาด้วยนะครับ
คือเรียนเข้าใจความหมายถูกไหมคะว่าการที่ผู้ตายเนี่ยไปที่พักของกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ย
เป็นเหตุที่เกิดขึ้นก่อนเหตุในคลิป

สมมุตินะคะถ้าจะพยายามเชื่อมโยงคือว่า
คุณน้าของเมทัศน์เนี่ยไปที่พักของกลุ่มผู้ก่อเหตุก่อน
แต่ไม่รู้แหละมีอะไรยังไงกันมากมายแค่ไหนนะคะ

คลิปที่ตำรวจมีอยู่ในมือเนี่ยคุณน้าไป ก่อนจริงใช่ไหมคะ
เวลามันบอกว่าไปก่อนเกิดเหตุนี้จริงใช่ไหมคะ
โอเคครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนนี้นะครับว่าจากการสอบสวนตั้งแต่วันแรก
วันแรกๆเนี่ยเรายังไม่ได้ยังไม่ได้ทราบรายละเอียดมากมาย นะครับ ค่ะ
วันวันที่สองเนี่ยเราจึงเพิ่งจะเห็นคลิปต่างๆ ที่ออกมาตาม โซเชียลต่างๆ นะครับ โซเชียลมีเดียค่ะ
ก็จะเห็นว่า ที่ออกตามโซเชียลเนี่ยก็คือตอนที่มีเหตุใช้อาวุธมีดไล่ทำร้ายแล้วก็แล้วก็แทงกันจนกระทั่งมีการเสียชีวิตเกิดขึ้น นะครับ ค่ะ
ก็ได้มีการตรวจสอบครับแล้วก็จากการสอบสวนทั้งมวลทั้งมวลเนี่ยก็ปรากฏว่าทราบว่าในห่วงห่วงการก่อเหตุเนี่ยประมาณแปดโมงครึ่ง นะครับได้มีการ แซวกันก่อน นะครับ อืมอืม
แซวกันก่อน แล้วก็ทางด้านผู้ตายเนี่ยก็ได้กลับย้อนเข้ามาที่บ้าน นะครับแล้วก็ออกไปใหม่นะครับมีการไปขอโทษขอโพยกันก่อน นะครับ ค่ะ อืม
แล้วก็ตามไปที่ที่คอนโดมิเนียมของฝ่ายกลุ่มผู้กล่าวหา เสร็จแล้วไปมีปากมีเสียงกัน กันสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ เลิกลากันไปทางด้านทางด้านกลุ่มผู้ตายก็ได้กลับมาที่ที่พักนะครับคือที่ร้านที่ร้านขนมปังเนี่ย นะครับแล้วเสร็จแล้ว กค่ะ ลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยเห็นเขาให้การว่าเขากลับบ้านผ่าน ผ่านร้านมาอีกก็เลยมีการท้าทายกันแล้วก็มีปัญหากัน
ที่เห็นปรากฏอยู่ในคลิป ถ้าถ้าฟังจากท่านนี่คือว่าจริงๆแล้วมีเรื่องกันจากที่อื่นมาก่อน
มีเรื่องจากตรงนี้แหละครับแต่ว่าเวลาจะจะทอดระยะไปนะครับ
ถ้าตามถ้าตามคลิปดูแล้วเนี่ยนะคะมันมันมีช่วงเวลาที่

ต่อกันครับคือคือเหตุเกิดเนี่ย จากและสุดท้ายเนี่ยนะครับ
เราเพิ่งได้กล้องวงจรปิดจากจากกทมนะครับ
เพิ่งได้มาเมื่อคืนนะครับแล้วก็เพิ่งมาตรวจสอบกันเมื่อเช้านะครับ
ก็ทราบว่าเหตุเกิดประมาณแปดโมงครึ่งเศษๆนะครับ
ผู้ตายเนี่ยคุณน้าเนี่ยนะครับก็ได้ขับรถมอเตอร์ไซค์
รถจักรยานยนต์ ผ่านกล้องมาจากทางแยก
แล้วก็น่าจะไปอยู่ที่หน้าบ้าน นะครับแล้วก็เห็นกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยนะครับอ่า
ขับรถจักรยานผ่านมา นะครับแล้วก็ไม่เห็นอะไรแล้ว อ่า
ก็เลยเอามาประติดประติดประต่อกันกับการสอบสวนที่เราได้
ก็คือมีปะทะคารมกันว่าเอ๊ะขนมปังเรื่องขนมปังอะไรเนี่ย นะครับอาค่ะ
แล้วก็กลุ่มผู้ต้องหาก็ขับไป แล้วก็ทราบว่าคุณน้าเนี่ยก็ขับตามไป
ไปปาดหน้ากันประมาณใกล้ๆตรงสามแยก นะครับ อ่า
แล้วก็มีการโต้เถียงกันทะเลาะทะเลาะ โต้เถียงกันนิดหน่อย นะครับ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต่างคนก็ต่างแยก นะครับต่างคนต่างแยก อ่า
ผู้ต้องหากลุ่มผู้ต้องหาให้การว่าเขาก็กลับไปพัก
ไปที่มาเมซอง นะครับไปที่ที่พักของเขา นะครับ อ่า ค่ะ
ทางฝ่าย ให้การทางผู้ต้องหาก็ให้การว่าทางฝ่ายคุณน้าเนี่ย
ผู้ตายก็กลับไป นะครับก็คือไม่รู้และไม่สนใจมันไหน นะครับ อ่า
แล้วก็จากกล้องที่เราได้ก็คือณที่ให้ที่ให้ที่ให้คลิปมาล่าสุดนะครับ
ก็คือกลับมาที่บ้านแล้วก็ออกไปใหม่อีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ไปได้คลิปของกล้องวงจรปิดของที่ที่พักที่มาเมซองเนี่ยนะครับ
ก็ไปก็เพิ่งได้มาเหมือนกันเมื่อวานนะครับเรื่องปฏิปต่อกันได้เมื่อเมื่อเช้านี้เอง
ว่าอ๋อได้มีการปะทะคารมกัน ก็คือกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยขับรถไปจอดอยู่ที่ที่คอนโดมิเนียมแล้วนะครับอ่า
ก็เห็นทางด้านคุณน้าเนี่ยแต่ก็ขับรถมาก็เลยมีการทะเลาะมีปากมีเสียงกันอีกรอบหนึ่ง
เพราะฉะนั้นมันก็มีอีกหลายรอบครับมี
คือคลิปคลิปเนี่ยถ้าสมมุติถามโดยเวลาที่ระบุไว้ในแต่ละคลิปแต่ละกล้อง ครับ
สามารถจะประติดประต่อได้ว่าเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นก่อนจะเกิดเหตุ สูญเสียที่หน้าบ้านเขา
แต่ว่ามีการทะเลาะจริงไม่ใช่อยู่ดีก็มาเพิ่งเกิดเหตุ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติถ้าให้น้ำหนักอย่างเท่าเทียมนะคะ
คือส่วนที่ทั้งทนายด้วยแล้วก็คุณเมธัศนรับทราบเนี่ย
คือเป็นช่วงเหมือนกับช็อตสุดท้ายของของความขัดแย้งพอดี

คะเพราะฉะนั้นอาจจะยังไม่ได้เล่าเรื่องว่าไปมีปะทะคารมอะไรกับใครมา

อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เราคาใจมีอะไรที่เหลืออยู่ตอนนี้บ้าง

ที่ไม่ได้เบลอเนี่ยเป็นผู้หญิงคน ที่ เป็นผู้ หญิงครับ
คนนี้แหละครับจำได้ นะฮะคน คนที่ทนายเล่าว่า
คนนี้ครับคือพอขณะที่เหตุกำลังเกิดเนี่ย
เราก็มองไปที่คนตายใช่ไหมฮะคนที่กำลัง
กำลังผู้ต้องหากำลังรุมทำร้ายเนี่ยนะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
รู้สึกว่าจะลงมาจากแท็กซี่หรืออะไรเพราะรถมันติด
แล้วแกก็ลงมาเดินมาเดินผ่านหน้าผมไป
แล้วก็ว่าเอามันเอามันเอามันแล้วก็
ในขณะเดียวกันเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็แบบ
พูดด่าเยอะมากอะฮะเราแต่เรายังฟังไม่ได้ค่อยดับสับเท่าไห
เพราะว่าเรามัวแต่ดูดูปฏิกิริยาเหตุอยู่ตกใจครับ
เพราะว่าเราไม่เคยเห็นเหตุการณ์นี้ตั้งแต่เป็นทนายมาสามสิบปีเนี่ย
เพิ่งเห็นครั้งแรกเนี่ยครับเหตุการณ์นี้แบบเห็นประจักษ์เลย
คือผู้หญิงคนนี้คือเจ้าของเสียงที่อยู่ในคลิป
เจ้าสองเขียงคนที่ยุโยงเจ้าของคนที่ด่าทอ
เจ้าของคนที่สมน้ำหน้าคนตายและเจ้าของคนที่ขู่ผมเนี่ย

เมื่อกี้ฮะก่อนที่จะมาไม่ถึงสิบนาทีเนี่ยฮะ
ใช่คนเดียวกับที่น้องเฟิร์นที่เปิดร้านขนมปังด้วยกันกับเมทัศน์
บอกว่าขู่ว่าถ้าถ้าแฟนเขาเข้าคุกเจอดีแน่ประมาณนี้ป่ะคะคือ
ใช่ครับ คนเดียวกันครับคือคนเดียวกันจำหน้าได้เลยใช่ไหม
ผู้หญิงคนนี้เป็นหนึ่งในสองคนที่ คนถามหาว่าตกลงแล้วผู้หญิงสองคนนี้เกี่ยวอะไรไหม
จะโดนแจ้งข้อกล่าวหาไหมแต่ว่าถ้าเฉพาะเจาะจงคือเสียงคนนี้แหละ
คนถามว่าตำรวจจะจัดการกับผู้หญิงคนนี้อย่างไรหรือเปล่าเขามีความผิดหรือเปล่าคะ

ซึ่งสองคนเนี่ยขับขับตามมาในในกลุ่มตั้งแต่แรก
นะครับแล้วก็เริ่มมีปากเสียงกัน นะครับมีการปาดหน้ากัน ค่ะ
แล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ที่ที่พักของผู้ต้องหา
ที่ทางท่านผู้ตายไป ตามไปที่บ้านของผู้ต้องหานะครับ
สุดท้ายการกลับมาในเรื่องในจุดในจุดที่ มีเรื่องกันที่หน้าร้าน
จนจุดสุดท้ายที่มีการใช้อาวุธทำร้ายกัน
เนี่ย ผู้หญิงสองคนเนี่ยจากคลิปเนี่ย
ดูได้ว่าขึ้นขึ้นรถแท็กซี่มานะครับแล้วก็จอดอยู่
ในช่วงนั้นเนี่ยอยู่ในช่วงสุดท้ายครับที่ว่ารู้สึกว่าทางด้านคุณน้าผู้ตายเนี่ยจะ
จะโดนจะโดนอาวุธมีดจนอ่วมแล้วนะครับ
แล้วก็จะอยู่ตรงหน้าอู่ซ่อมรถก็จะลากเข้าไปข้างใน ค่ะ

จากด้านพยานนะครับจากด้านคุณทนายว่า
นี่เขาพูดว่าอย่างนี้นะครับซึ่งซึ่งตรงนี้

ซึ่งเราได้นัดหมายกับท่านคุณทนายไว้แล้วว่า
จะต้องมีการให้การด้วยกันนะครับว่า
ใครได้ยินเสียงบ้างนะครับว่า

ในการยืนยันเพื่อจะได้นำไปสู่ของการ

น้องคนนี้พูดจริงพูดว่าอะไรนะครับ

คนนี้ท่านเรียกมาสอบยังคะ

ที่ที่น่าจะ อยู่ครับอยู่ครับก็ติดต่ออยู่ครับว่าให้เขามาให้การ เขาจะยังอยู่ในพื้นที่ใช่ไหมคะ ค่ะขอเสียงสุดท้ายค่ะเสียงที่ตะ

ตำรวจสันติบาล มามาเจอเหตุ ครับ

ถึงบอกให้เขาไปโรงพยาบาลคะ

ถ้าถ้าเห็นการกระทำความผิดท่านท่าน
ในเรื่องของ ตำรวจของสถานีตำรวจนะครับ

มีอาวุธมีดแล้วก็มีการ ทำร้ายกัน
เพื่อให้เหตุเกิดก่อน ให้ให้เหตุที่เกิดขึ้นหยุดระงับลงไป ค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บก็มานั่งพิจารณาดูว่าในขณะในวินาทีที่เกิดเหตุเนี่ย
ใครทำอะไรอย่างไรใครถือมีดทำร้ายนะครับใครทำร้ายใคร
เขาก็จะไปบล็อกคนนั้นเพื่อ ให้อยู่เพื่อดำเนินการจับกลุ่มต่อไปนะครับ ค่ะ
และส่วนในกรณีของ อีกสองคนที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยนะครับ
บางทีตำรวจของสนอาจจะดูได้ไม่ทั่วถึงเพราะกำลังอลหม่าน
ต่อมานี่ตำรวจของท่านท่านสันติบาลที่ประสบเหตุเนี่ยนะครับ
ผมไม่แน่ใจว่าอย่างไรนะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยเท่าที่สอบถามมาว่า
บาดแผลมันห้อยรุ่งนิ่งขนาดนี้ เลือดก็พุ่งกระจายเนี่ย อา
ก็เลยบอกให้ไปไปโรงพยาบาลก่อน ครับก็แค่ให้เหตุผลแค่นั้น ค่ะ
คือในเหตุในเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะจะมีสันติบาลหนึ่งท่านนอกเครื่องแบบนะคะ
แต่ว่ามารถตำรวจที่คุณผู้ชมเห็นนะคะส่วนไกลค่ะ
ที่เห็นใส่หมวกกันน็อกด้วยเนี่ยนะคะเป็นตำรวจพื้นที่เป็นสายตรวจนะคะ
ในเครื่องแบบมีสองแต่คุณผู้ชมอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ
ส่วนที่เป็นสันติบาลนอกเครื่องแบบเนี่ยมีหนึ่งดิฉันเข้าใจ ถูกนะคะ ใช่ครับ ใช่ครับ
พักสักครู่ยังไม่จบค่ะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
ที่มันใหญ่ขึ้นมาไม่ใช่เฉพาะความโหดร้ายของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าลูกต่อเนื่องหลังจากนี้ค่ะทำไมยังมีการข่มขู่
ลูกตำรวจช่วยกันจริงไหมเขาเปิดร้านขายไม่ได้แล้วนะคะ
วันนี้ถูกข่มขู่ด้วยคำถามคือว่าผู้ใต้บังคับบัญชาท่าน
จะต้องรับผิดชอบอะไรหรือไม่ตำรวจของท่านช่วยกันจริงหรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะจากการสอบของตำรวจนะคะได้
ได้ทำให้ทราบว่าเหตุการณ์ไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าร้านขนมปังเท่านั้นนะคะ
แต่ว่ามีเหตุกันมาก่อนมีการกระทบกระทั่งกันมาก่อน
แล้วก็เผอิญว่าจุดของร้านที่ตั้งเนี่ยนะคะมีผลเพราะว่าเป็นเส้นทางผ่าน
ทำให้เหมือนกับเจอกันอีกครั้งหลังจากที่มีเหตุขัดแย้งกันมานะคะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคะลองไปฟังเสียงเพราะว่าล่าสุดผู้ต้องหาคนสุดท้ายนะคะ
จริงแล้วก็คือต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำเป็นผลัดแรก
เหมือนกับก่อนหน้านี้กลุ่มหนึ่งที่เข้าไปนะคะ
เขาก็มีข้อโต้แย้งในการให้สัมภาษณ์ของนักข่าวเมื่อบ่ายนี้เช่นเดียวกันค่ะ

ออกข่าวออกสื่อบางทีเอาความให้เอาความจริงมาพูดหน่อยบางที
เดี๋ยวสังคมมาด่าอย่างโคตรเง่าพ่อผมอะไรเงี้ยถ้าจะเด้งพ่อผมอะไรเงี้ยทั้งจริงเขาไม่
เกี่ยวหรอกพี่ถ้าเอาเรื่องจริงมาพูดกันอะ

แหละที่เป็นคนหาเรื่องผมก่อน ถึงสองรอบพี่ถ้าผมมีเจตนาเข้า

พี่รู้ไม่รู้จักว่าพี่มาด่าผมไม่เป๋อยู่ดีพี่มาถามว่าไม่เป๋
จะไปด่าเขาว่าเฮ้ยอะไรเงี้ยผมไม่เคยรู้จัก

คุณเมธัศนให้สัมภาษณ์สื่อไว้บอกว่าตอนแรกที่มาที่หน้าร้านมีสี่

แล้วพอออกไป๑ในสี่โทรหาอีก๒

คือสองคนที่มาใหม่หนึ่งคนคือคุณพีรพลคนนี้ คุณพีรพล
ไม่แน่ใจคุณเมธัศนจำเหตุการณ์ได้หรือเปล่าว่าคนที่ถืออาวุธแล้วแทงแผลสุดท้ายเข้าที่คอจนคุณน้าเสียชีวิตคาที่เนี่ยเป็นใครคะ
ผมจำไม่ได้ จำไม่ได้อย่างแม่นยำแต่ว่ามีสองในในหนึ่งในสี่เนี้ยที่เป็นคนแทงเข้าคอ อืม
คนที่ถือมีดปลายแหลมคนสุดท้ายคือคนแทงเข้าคอ

ที่คุณเมธัศนบอกว่าผ่านหน้าคุณเมธัศนเนี่ยนะ

ถูกตามให้มาทีหลังหรือเปล่า

ฉันต้องถามแบบนี้นะคะคือถ้าฟังความรอบข้าง

หรือมองว่ามีข้อเท็จจริงอะไร

ก็อย่างที่คุณพีรพลได้สัมภาษณ์ไปเนี่ย

อันนี้ผมผมแค่โต้แย้งนะครับ

เพราะว่านายอรินเนี่ยเป็นคนโทรตามให้มา

ถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดจะมาเคลียร์กันดีๆทำไมอาวุธ

มาก็ไม่ฟังใคร ฟันแทงเลย

แต่ทนายเองก็ถามว่าเมาหรือเปล่าไม่รู้ว่าเมาอะไรหรือเปล่าคืออาการปกติ
ตอบโต้พูดคุยปณีประนอมกันปกติไหม ไม่ได้ประนีประนอมครับมาลักษณะไม่ประนีประนอมกันเลย มาในลักษณะที่จะโอ้โห ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะมาฆ่า

หรือไม่ก็ปิดประตูร้านหนีไปเลย นะฮะ อ่า

ไม่คุ้นครับไม่รู้จักกันมาก่อน เพราะดูแล้วคือร้านที่ตั้งเนี่ยเป็นทางผ่านของเส้นที่

ไม่ครับไม่ได้สังเกตเลยครับ
เราก็ทำมาหากินของเราค้าขายของเราค่ะ

ค่ะ ทนายมีข้อสงสัยอะไรไหมคะ ประมาณนี้ครับ

จากการที่ สิบ นาทีก่อนที่จะบอกรายการเนี่ย

การที่เขาลงมือกระทำ

ถึงกับฆ่ากันเลยใช่เหรอ ใช่ไหมครับ

เดินกระเพกกระเพกแต่คุณมีตั้งสี่คน

เพราะฉะนั้นคนคนเดียวเนี่ย

ไม่จำเป็นจะต้องมาลงไม้ลงมือ

เรียนให้ข้อมูลใหม่ทั้งสองท่าน

อย่างที่ทุกคนควรจะได้รับอย่างเท่าเทียมกันนะคะ
เสพติดไหมมีแอลกอฮอลในเส้นเลือดไหม
ตรวจหรือเปล่าคะผู้กำกับ อย่างนี้ครับ
ก็ในหลังจากเกิดเหตุ

ที่เราล็อกกลุ่มผู้ต้องหาได้นะครับ

ปรากฏว่าไม่มีนะครับแล้วก็ได้มีการตรวจซ้ำก็คือไปตรวจที่โรงพยาบาลด้วยนะครับเอาตัวอย่างไปตรวจนะครับ
แต่ว่าในส่วนของอาการเมาเนี่ยนะครับเราบังเอิญไม่ไม่ได้ไปตรวจสอบตรงนั้นนะครับ
ว่าเมามากน้อยขนาดไหนแต่แต่ว่าจากการให้การเขาบอกคุณเมาดื่มสุรามาก็ประมาณแค่นั้นเอง

แต่ทีนี้ว่า ก็ต้องนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
เนื่องจากมี ผู้ต้องหาหลายจำนวนหลายคน นะครับและมีผู้พยานเช่นน้องผู้หญิง ที่มาเกี่ยวเนื่องด้วยถึงสองคน ค่ะ อืม
และอีกอีกหนึ่งคนก็ ได้พูดจาอะไรต่างๆมากมายนะครับซึ่งตรงนี้ ก็ต้องนำเรียนครับว่าเราทำการสอบสวนอย่างละเอียด นะครับ
เริ่มจากที่หนึ่งแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไร
ใครอยู่ในเหตุการณ์ตรงไหนบ้างใครอยู่หน้าร้านขนมปัง
ใครยืนตรงไหนใครยืนมุมไหนเราสอบหมดทุกประเด็น
แล้วก็ใครพูดอย่างไรเราสอบทุกประเด็น
เราเอามาเข้าประกอบในการสำนวนการสอบสวนทั้งหมด
ใครผิดอะไรว่าตามนั้นไม่มีช่วยครับ
ทีนี้คือที่ฉันทราบนะคะว่าลักษณะคำถามหลังจากนี้ต่อไป
จะเป็นคำถามในเชิงที่เป็นข้อกล่าวหาอคติคอรหานะคะ ได้ครับ
ลูกตำรวจมีคำนี้เข้ามาเกี่ยวข้องคดีนี้ถึงดังมาก
จริงเราจะไปโทษพ่อแม่เลยว่าเป็นผู้ที่ทำให้ลูกเป็นอย่างนี้
ก็คือจะจะเร็วไปนะคะแต่คำถามที่ต้องถามก็คือว่า
คนในหกคนที่เป็นคนก่อเหตุที่เป็นผู้ชายทั้งหมดเนี่ยนะคะ

เป็นลูกตำรวจของสนโชคชัยกี่คนคะ
เป็นลูกตำรวจของโชคชัยสองคนครับ
เป็นตำรวจสองคนมีลูกคนละคนครับ

นบางชัน

จะมีคู่หนึ่งนะคะที่เป็นพี่น้องกัน

ทีนี้มีการแลกเปลี่ยนกันไหมคะ
เพราะว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาท่านด้วย

ก็ได้ได้มีการพูดคุยนะครับกับทางคุณพ่อของผู้ต้องหาเนี่ย

ก็ทางพ่อเขาก็เสียใจนะครับว่าเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย

แล้วก็ได้มีการอบรมสั่งสอนกันพอสมควร
แต่เหตุที่เกิดขึ้นมาอย่างนี้เขาก็เขาก็ต้องยอมรับสภาพนะครับ
แล้วก็ได้ท่านท่านท่านผู้บัญชาการก็มาพูดคุยด้วยตัวเองนะครับ
ก็ต้องยอมรับแล้วก็ว่ากันตามกระบวนการทางกฎหมายไป
ซึ่งทุกคนต้องยืนยันครับทางผู้บัญชาบอกว่า

เราให้ความเป็นธรรมกับทั้งผู้เสียชีวิต
ให้ความเป็นธรรมของของกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับ
รายละเอียดทุกอย่างต้องปรากฏในสำนวนแล้วก็ไปว่ากัน
แล้วในเบื้องถ้าปรากฏสำนวนอย่างไรแจ้งข้อหาอย่างนั้น
ผิดอย่างไรว่าตามนั้นตามเนื้อผ้าทุกประการไม่มีการช่วยกัน
ถ้าสมมุติสังเกตจากพฤติกรรมที่ฉันขอถามแทนนะคะ
ถ้าสังเกตจากพฤติกรรมแล้วเนี่ยดูแม้กระทั่งได้ยินเสียงรถตำรวจมา
หรือแม้ตำรวจเข้าพยายามจะระงับเหตุ
ผู้ก่อเหตุไม่ได้เบามือลงนะคะ

ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเขาใช้วาจาพูดอะไรยังไง
หรือถึงแม้กระทั่งเห็นตำรวจแล้วเนี่ย เขาได้หยุดไหมอย่างไรนะครับ
แต่ในในเบื้องต้นเนี่ยเมื่อตำรวจแสดงตัวเนี่ย
เท่าที่สอบสอบสอบถามเนี่ยนะครับ ก็ก็ ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะ ลงก็ลงช้าเหมือนกัน
อันนี้ในมุมท่านนะคะในมุมที่ท่านสอบมา ผู้ที่อยู่ในที่เกิดเหตุค่ะ
ครับตอนตำรวจมานี่นะครับเขาก็ยังไม่หยุดนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้ก็ยังร้องอีกยังไม่หยุด เขาก็ยังจะเข้าไปอีก
แล้วเด็กเด็กผู้ชาย ตรงกระทั่งตำรวจเนี่ย ที่เป็น สันติบาลเนี่ยครับ
ต้องยกปืนขึ้นมานะครับแล้วก็ยิงปืนสองนัด ปั้งเนี่ยฮะ
เขาถึงหยุด แล้วก็เขาบอกคุณวางลงคุณวางลงคุณวางลงอย่างนี้ฮะ
คิดดูว่าว่าแสดงว่าแล้วเขาก็เดินปลีเข้ามาหาตำรวจหมดเลยนะ
สามคนนี้เดินปลีเข้ามาหาตำรวจเลย นะครับ
แสดงว่า วิสัยเขาตอนนั้นผมว่าเขาเมา
เพราะว่าเวลาเขาพูดเนี่ยเขาจะพูดลิ้นรัวเลย

แล้วก็ท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยว่าที่เนี่ย
ท่านสานิท่านก็ให้ให้สัมภาษณ์ได้ว่า
เมาตั้งแต่ตีสองจนถึงแปดโมงเช้า อ่า

หรือการตอบโต้ด้วยใช่ไหมจากที่ออกมาเป็นข่าว
ใช่ครับก็ระหว่างทีแรกนะครับ
ยังไม่เกิดเหตุที่ว่าชายสองคนเนี่ยเอามีดมาเนี่ย

ทางนายอลินที่โทรตามพวก

ก็ก็บอกว่าโอ้ยโทรมาเลยลูกตำรวจลูก

ลูกตำรวจพ่อหรือรู้จักสารวัตรเนี่ย

ครับ ขออนุญาตนะคะขออนุญาต
มันเป็นคำถามที่สังคมค่อนข้างจะอยากทราบนะคะ
ว่าในส่วนของผู้ใต้บังคับบัญชาท่านเนี่ยนะคะ

เมื่อกี้ทางท่านทนายบอกว่า

ในเรื่องของของในเรื่องของการ
ตำรวจมาถึงแล้วทำไมถึงยังไม่ลงมาเลยอะไรอย่างนี้

กว่าจะวางวางมีดหรือวางอาวุธกว่าจะสงบนะครับ

ว่าจากการสอบสวนก็คือไปทานที่ตลาด

แล้วก็มามาถึงมาถึงเกาะมามามา

ทีนี้เดี๋ยวในส่วนของที่ทนายโดนข่มขู่ก็คงต้องไปแจ้งเป็นคดีไว้นะคะ

ใช่ครับ ไม่เคยกลัวเลยบอกบอกคนที่โพสต์ด้วยบอกคุณเกมด้วย นะครับ นะคะ อ่า
มาก็มาเลยครับผมไม่เคยไม่เคยสนใจอยู่แล้ว
คือเสียงของผู้หญิงที่คือทางนี้เขาได้ยินนะคะแม้ว่าท่านจะยังไม่ได้ยินนะคะ
แล้วก็เป็นคนที่โพสต์ต่างเนี่ยท่านอาจจะต้องรีบเรียกมาสอบนิดนึงนะคะ
แน่นอนครับก็ต้องสอบปากคำคุณทนายเป็นพยานนะครับ
ว่าผู้หญิงใครคนไหนพูดอะไรยังไงบ้าง นะครับ ค่ะ

เราก็ต้องดำเนินการแก้ แจ้งข้อหา
ขอสุดท้ายที่คุณเมธัศนะนั่งอยู่กับผู้กำกับด้วยนะคะ วันนี้ไม่ได้เปิดร้าน วันนี้ไม่ได้
เปิดครับ ค่ะอันนี้คือเห็นว่าค่อนข้างจะแบบหวาดกลัวพอสมควร หวาดกลัว

ก็ยังยังไม่ตัดสินใจยังไงแต่คงก็ต้องคงทำต่อไป
เพราะว่าก็เป็นอาชีพที่เราทำถนัดและที่เราทำเลี้ยงตัวเองมา ค่ะ

เรื่องต้นนี้ยังไม่ย้ายครับเพราะเราก็ต้องดูเหตุการณ์ก่อนว่าจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหน
คุณผู้ชมคะเราเป็นรายการที่พยายามจะรวบรวม ข้อมูลทั้งหมดให้กับคุณผู้ชมนะคะ
แต่ว่าการตัดสินจะไม่เกิดขึ้นที่โต๊ะนี้แน่นะคะ
ต้องมีการทำในทางคดีต่อไปกระบวนการยุติธรรมย่อมต้องพิสูจน์ตัวเองด้วยนะคะ
หลังจากนี้จะตัดสินออกมาแบบไหน
วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และลากันไปเลยนะคะอีกสักครู่รายการไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ

สวัสดีค่ะ